คุณผู้ชมคะที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะมีผู้ชายคนนึงค่ะเขาบอกว่าทนพฤติกรรมเพื่อนบ้านไม่ไหวจริงๆส่งเสียงดังก่อกวนกินเหล้าเมาเปิดเพลงดังขึ้นไปบนหลังคากลางดึกกลางดื่น หลายเรื่อง เตือนก่อนแล้วอะไรก่อนแล้วสุดท้ายก็พยายามเตือนอีกก็ไม่ฟังอ่า โอ้โห ยังจะก่อกวนวุ่นวายโอ้โหถึงขั้นเอาปืนยิงเลยค่ะ ยิงใส่ขมับค่ะตอนแรกเนี่ยเพื่อนบ้านคนนี้บาดเจ็บสาหัส ยิงเลยเหรอ
ทีมข่าวของเรารายงานว่าเสียชีวิตแล้วด้วยนะคะ ที่หน้าห้องเช่าเลขที่ แปดสิบทับสิบเอ็ด ค่ะ อยู่ในตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ลานจอดรถหน้าห้องเช่ากองเลือดขนาดใหญ่เลยค่ะ ในบาสอายุสิบหกค่ะ ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ถูกยิงนะคะตอนแรกในอาการสาโอ้โห หัสก็ส่งโรงพยาบาลชะอำในบาสถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดกระสุนเข้าขมับซ้ายทะลุขวาเหตุการณ์เกิด

จากการสอบสวนเบื้องต้นได้ข้อมูลมาว่าตัวในบาส กับในน้องอยู่ห้องติดกัน แต่ในบาสส่งเสียงดังจนทะเลาะกันบ่อยในน้องเลยคว้าปืนมายิงใส่ในบาสนะคะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปค่ะ ห้องเช่าตรงนี้มีอยู่สิบสองคูหาเรียงกันแบบนี้นะคะสีม่วงๆแบบนี้ค่ะห้องที่เกิดเหตุคือห้องเลขที่สิบเอ็ดนะคะของในบาสคนเจ็บ ส่วนในน้องอยู่ ครับ
คือใช้ผนังร่วมกันเลยอะค่ะติดกันแบบนี้ หน้าห้องยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะคะ ที่ประตูมีรองเท้าผ้าใบหนึ่งคู่ ประตูห้องปิดล็อกทีมข่าวก็เดินไปดูนะคะก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงพัดลมอะค่ะเลยไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่ในห้องหรือเปล่าก็เลยเคาะประตูเรียกเพื่อที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แต่ไม่มีเสียงตอบรับนะคะ แต่ได้ยินเสียง

ไปบอกเจ้าของห้องเช่าไปบอกป้าน้อยอะนะ ป้าน้อยบอกป้าก็ไม่กล้าไปเตือนอะกลัวจะไม่ปลอดภัย ในน้องคนยิงเนี่ยค่ะก็ไปร้องเรียนป้าน้อยเหมือนกัน คือเขาก็ทนไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจไปคุยกับในบาสเองเมื่อคืนนี้ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งก่อนเกิดเหตุนะคะป้าน้อยบอกป้าก็เดินไปบอกกลุ่มในบาสแล้วว่าอย่าส่งเสียงดังนะ ตอนนั้นก็อะเขาก็ให้ความร่วมมือดีป้าน้อยก็เดินกลับ ครับ
เห็นในน้อง เดินไปหากลุ่มในบาสเหมือนกับไปเคลียร์ปัญหากันป้าน้อยบอกโอ้โหนึกในใจมันทะเลาะกันแน่ๆป้าน้อยก็เดินไปหานะคะ กะว่าให้เขาคุยกันดีๆแต่ระหว่างที่เดินไปเนี่ยค่ะ ป้าน้อยเห็นในน้องเอาปืนตบหน้าในบาสแล้วเอาปืนจ่อยิงเลยค่ะ ป้าน้อยบอกช็อกมากพอตั้งสติได้ก็รีบไปที่กลุ่มในบาส

ได้ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาที่ห้องเลขที่สิบนะ
คือห้องของในน้องผู้ต้องหานะครับเราก็ทราบมาว่าในน้องเขามีแฟนอยู่คนหนึ่งนะ
ของในบาสเนี่ยเขาเพิ่งเข้ามาอยู่ที่นี่ได้แปดวันนะอันนี้ตามข้อมูลของแฟนของผู้ต้องหานะ
เพราะว่าทางฝั่งของผู้ตายเขาก็ไม่มีสิทธิ์ชี้แจงอะไรแล้วนะครับแต่ว่าแฟนของในน้องผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า
ในบาสเนี่ยมาอยู่ได้แปดวันมากันเป็นกลุ่มกับเพื่อนเนี่ยมาอยู่ก็ชอบจับกลุ่มกินเหล้าขาว
ร้องเพลงเปิดเพลงเสียงดัง เมาแล้วก็เคาะขวดร้องเพลงเสียงดังทุกคืน
เป็นตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามา แล้วตัวในบาสเองเนี่ยเวลาเมาเนี่ย ชอบปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้าน
ปีนไม่ปีนเปล่า คุณเขมสอนท่านผู้ชม ในบาสเนี่ยปีนแล้วก็เดินบนหลังคานะฮะ
เดินจนแบบในน้องเนี่ยเขาต้องเข้าไปเตือนอยู่หลายครั้งนะครับแล้วครั้งหนึ่งไปเตือนบอกเออเบาหน่อยเถอะ
กลางคืนแล้วนอนไม่หลับแล้วปีนขึ้นไปบนหลังคาอย่างเงี้ยแต่ฝั่งในบาสกลับไม่พอใจแล้วก็พูดสวนมาว่า
ยุ่งอะไรด้วยนะฮะถามว่าเอ๊ะเหตุผลแล้วทำไมต้องปีนขึ้นไปบนหลังคานะครับ
แฟนของในน้องบอกว่าในบาสบอกว่าต้องขึ้นไปบนหลังคาเพราะ ไปหาสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
สัญญาณโทรศัพท์มือถือมันไม่ดี ค่ะ นี่ฮะประมาณอย่างนี้เลยนะฮะที่เขาบอกนะครับ
เธอบอกว่าก่อนที่ในน้องจะยิงใส่กลุ่มในบาสเนี่ยก็เคยเขม่นกันมาอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าในบาสเคยถมน้ำลายใส่ในน้องแล้วพูดจาเหยียดหยามทำให้ในน้องทนไม่ไหว
ก็เลยก่อเหตุ ปืนที่ใช้ก่อเหตุในน้องบอกว่า เพิ่งออกมาจากคุก
ก็เลยต้องมีปืนเอาไว้เพื่อป้องกันตัวเพราะกลัวเจอคู่อริที่ออกมาจากคุกด้วยกันนะฮะ
นิสัยใจคอในน้องปกติเป็นคนเงียบไม่สูงสิงยุ่งเกี่ยวใคร
แต่ถ้าโมโหก็โมโหร้าย ขนาดแฟนเนี่ยยังเคยถูกยิงปืนใส่รถมาแล้ว นะฮะ
เธอบอกว่าเธอยอมรับว่าเป็นห่วงในน้อง กลัวจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ถ้าในน้องได้ยินนะก็อยากบอกว่าให้ใจเย็นแล้วมามอบตัวอยากให้เปิดโทรศัพท์มือถือ
เพราะว่าตอนนี้แฟนเขาเป็นห่วงเขาติดต่อไม่ได้นะฮะ
แต่ว่ามีความคืบหน้านะฮะเดี๋ยวท่านรอแป๊บนึงนะฮะ
เสียงดังชอบปีนหลังคาห้อง แต่ที่รู้รู้คร่าวๆมานะ
น้องคนที่โดนยิงถุยน้ำลายใส่

มันเป็นคนนิ่งอะ ไม่ค่อยพูดกับใครหรอก
เขามีมาตั้งนานแล้วว่ะ มีมาก่อนที่จะคบกันอีก
เขาเคยบอกไหมมีไว้ป้องกันตัวหรือ
ใช่มีไว้ป้องกันตัวเพราะว่าเขาก็เคยติดคุกมาคดี นี่แหละยิงนี่แหละ
แต่เขาเหมือนว่าออกมาแล้วเขาระแวงตัวเอง เขาเคยเล่าให้ฟังนะ แล้วเขาก็ พกไว้ป้องกันตัว
อยากบอกเขาว่าให้ใจเย็นนะอยากให้เขามามอบตัว
สำหรับล่าสุดนะครับอาการของในบาสเนี่ยที่ถูกยิงระบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
เราไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ในบาสนะครับที่ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลภาวะคือสมองตายแพทย์บอกว่าถ้าถอดสายออกซิเจนก็เสียชีวิตทันที
นี่คือสภาพของในบาสที่อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ขวามือคือภาพของเขานะครับทุกผู้ชมครับ
คือญาติญาติเขาอยู่บุรีรำนะญาติญาติเนี่ย ตอนแรกก็ยังไม่ให้ถอดสายออกซิเจน ก็หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์
แต่ล่าสุดนะครับ ยืนยันชัดเจนนะฮะว่าณขณะนี้ บาสได้เสียชีวิตลงแล้วนะฮะ
เราก็ถามเพื่อนของบาสนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะเขาชื่อทิมกับชื่อตายนะ
อืมเนี่ยค่ะเขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ค่ะก็นั่งคุยกันอยู่ที่ท้ายรถกระบะนะคะ
ก็อยู่กันหน้าห้องแล้วค่ะจู่ในน้องเนี่ยก็เดินถือปืนเข้ามาแล้วก็พูดว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เขาก็บอกว่ากลุ่มของเขาก็ต่อไปว่าไม่มีอะไรแต่เหมือนกับในน้องก็ไม่พอใจยกปืนไปจ่อหัวในต่าย
แต่ในตายและทุกคนตรงนั้นยกมือไหว้เลยค่ะ แล้วก็บอกว่าค่อยคุยกันแต่ในน้องเนี่ยไม่ฟังหันไปเตะในบาสหนึ่งครั้ง ครับ
แล้วเอาปืนตบหน้าในบาสอีกหนึ่งครั้งทุกคนก็ยกมือไหว้ขอโทษอีกแล้วก็บอกอีกว่าใจเย็นๆพี่ใจเย็น
แต่ในน้องเนี่ยสายกระบอกปืนเนี่ยทุกคนขู่ทุกคนตรงนั้น
สายปืนไปมาทุกคนก็กลัววิ่งหนีเข้าห้องแต่ในบาสวิ่งหนีไม่ทันค่ะ
ก็เลยถูกในน้องยิงจนล้มลงหมดสติไปแล้วหลังก่อเหตุในน้องก็
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลย เพื่อนคนที่โดนยิงก็ชวนผมออกมานั่งเล่นข้างนอกครับ
พอออกมานั่งเล่นข้างนอกสักพักคนคนที่ยิงก็เดินมาครับ
แล้วก็เหมือนจะหาเรื่องแล้วถามว่าคล่องใจอะไรหรือเปล่าครับ
แล้วทีนี้เขาก็เตะคนที่โดนยิงไปทีหนึ่งครับ
เขาจะยิงพี่ผมก่อน ผมกับพี่ผมก็เลย กำลังจะวิ่งเข้าไปในบ้านครับ
แล้วพอพวกผมวิ่งเข้าไปปุ๊บแล้วมันก็หันปืนเหมือนเอาปืนไป

ขอโทษยกมือไหว้แล้วขอโทษแล้วแต่เขาไม่ฟัง
สำหรับพฤติกรรมของในบาสนะคะในตายก็ยอมรับว่าตั้งแต่มาอยู่ที่ห้องเช่าตรงนี้
ก็ร้องเพลงเปิดเพลงเสียงดังกันจริง
ดื่มเหล้าขาวกันหลังเลิกงานจริง
แต่เขาก็อ้างว่าไม่ได้ดื่มทุกวัน
ส่วนประเด็นที่ว่าปีนหลังคาเดินไปเดินมาเนี่ยค่ะตัวในตายที่ให้ข้อมูลกับเรา
ก็บอกว่าเคยทำแค่ครั้งเดียวในบาสเคยขึ้นไปบนหลังคาจริง
ทำครั้งเดียวแต่สาเหตุที่ปีนขึ้นไปบนหลังคาก็เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต
สัญญาณโทรศัพท์ไม่ดีเหมือนกับปีนขึ้นไปไปหาสัญญาณบนหลังคาอะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนประเด็นที่ว่าโอ้โหมีการถมน้ำลายใส่หน้าห้องของในน้องผู้ก่อเหตุนะนะ
เขาก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องของคนสูบบุหรี่เวลาสูบบุหรี่ก็ต้องถมน้ำลาย

ก็ เหมือนในน้องคนก่อเหตุเขามองว่าก็ในบาสไปถมน้ำลายใส่ด้วยอะไรด้วย
มีพฤติกรรมไม่ดีด้วยอย่างนี้ค่ะ ครับ เสียงดังไหมมันก็ไม่ได้เสียงดังมากก็ก็เปิดเพลงเล่นในห้องปกติไม่ได้เปิดแบบใส่ลำโพงแค่เป็นแค่โทรศัพท์ครับแล้วก็น้องเปิดเปิดดังนี้ผมก็ว่าน้องเปิดเบาหน่อยคนข้างห้องเขานอนผมบอกงี้ครับ น้องก็ฟังก็เปิดค่อยๆ ถามว่ากินเหล้าไหมก็ สองสามวันกินที
แต่วันที่โดนเกิดเหตุนั้นไม่ได้กินครับ

ตอนนั้นเหมือนไม่มีคลื่น

ครับแล้วก็ เอามือทำหาขึ้น เรื่อง
เรื่องถมน้ำลายนี่คือน้องผมคนสูบบุหรี่พี่

ผมสูบผมก็ถุยปกติครับ
แต่คนนั้นเขาอคติแบบไม่ชอบหน้าน้องผมอยู่แล้ว

คือไม่ว่าจะแค้นเครื่องกันขนาดไหนก็ไม่ควรมีคนตายนะ

แต่ว่าอีกมุมหนึ่งต้องยอมรับว่า
นี่คือปัญหาใหญ่ของสังคมไทย ค่ะ
ปัญหาของเพื่อนบ้านเรือนเคียงใช่ไหม

แต่เพื่อนบ้านอาจจะมองว่าโอ้โหมันถี่

แต่เพื่อนบ้านอาจจะบอกว่าเสียงดังก็ได้ใช่ไหมฮะ
ที่เขาไม่มาว่าไม่มาบอก
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ไม่รู้สึก

พอมีปัญหาด้วยกันเนี่ยก็ถึงขั้นยิงกันตายเนี่ยฮะทุกผู้ชม
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ

ในน้องนายวีรพัฒน์บัตยาอายุยี่สิบเจ็ดปี
ที่ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปเนี่ย
มามอบตัวกับตำรวจสพชะอำแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็พาไปชี้จุดที่เขาบอกว่าเขาเอาปืนไปซ่อนเอาไว้ปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ก็เจอนะนะเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็ห่อไว้ด้วยถุงพลาสติกใส

แถวบ้านหุบกระพงตะบนเขาใหญ่อำเภอชะอำ

มีกระสุนอยู่ในโลกโม่สี่นัด
ช่องรังเพลิงโม่ว่างอยู่หนึ่งช่อง
ในน้องผู้ต้องหายอมรับว่า
นี่คือปืนที่ใช้ยิงในบาสจริงนะฮะ

ตอนนี้คนที่ถูกยิงเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับ
ตำรวจก็นำตัวไปสอบสวนต่อที่สพชะอำนะครับ
หลังจากเจอปืนของกลางกระบอกนี้
นี่ตรวจสอบกระสุนในลูกโม่เนี่ยฮะ
ยังเหลืออยู่สี่นัดนะฮะ
แล้วก็มีช่องรังเพลิงโม่ว่างอยู่หนึ่งช่องนะครับ
น้องยอมรับว่าถูกกลุ่มในบาส ทำพฤติกรรมไม่ดีใส่ก่อนนะฮะ
เขายอมรับว่ายิงจริงนะครับโดยอ้างว่าถูกกลุ่มในบาสทำพฤติกรรมไม่ดีใส่ก่อน
ก่อนก่อเหตุเนี่ยในบาสมาหยามเขาก่อน
เขาก็เลยโมโหจนขาดสติบันดาลโท
สำหรับตัวของนายวิรพัฒน์
ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับมีประวัติต้องโทษคดีพยายามฆ่านะฮะ
แล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมานะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ก็ถูกอีกหนึ่งคดีนะครับตำรวจแจ้งข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับเพราะว่าผู้ที่ถูกยิงเขาเสียชีวิตแล้ว
ที่เหลือก็เป็นข้อหาเรื่องของอาวุธปืนนะฮะ
ทั้งการยิงปืนแล้วก็พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรนะฮะ โอ้โห